มาดูพี่เอพศินกันบ้างนะคะต้องบอกว่าโพสต์เดือดเดือดเดือด
จนพี่เอเนี่ยนะต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายเพื่อดำเนินคดีเลยค่ะแล้วก็
ผู้อื่นนับถือศรัทธามาเขียนข่าวเท็จวิบากรรมจะตกอยู่กับคนนั้นนั่นแหละ
หลายคนก็สงสัยนะคะว่าเพจอะไรแล้วเขียนเรื่องอะไรทำไมพี่เอเนี่ยเดือดขนาดนี้
ก็ไม่ต้องเดาให้ยากนะคะเพราะว่าในคอมเมนต์พี่เอก็ได้โชว์หลักฐาน
เป็นข้อความที่ส่งหาเพจนั้นค่ะว่าให้รีบขอขมาซะ
เนื่องก็มาจากโพสต์นี้นะคะ
เพจดังกล่าวค่ะเล่าถึงผู้ชายคนนึงที่เพิ่งหย่ากับเมีย
โดยให้เหตุผลเรื่องสร้างบุญให้ปู่พญานาคอยู่มาไม่นานก็ควงเมียใหม่นะคะ
เนี่ยเขียนค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะบอกว่าจริงเหมือนคนโรคจิตอะ
เพราะว่ามีเด็กเล่าว่าผู้ชายคนนี้จะขอมีอะไรด้วย
โดยจะอ้างว่าเป็นการถวายปู่พญานาคค่ะวันนี้พระจันทร์เต็มดวง
ถ้ามีอะไรกับกันนะคะถวายปู่พญานาคจะได้พรปู่จะให้พรด้วยนะคะ
ดูก็เกินจริงเออไร้สาระมากนะคะ คือตักกะวิบัติสุดๆอะ
แล้วในคอมเมนต์ค่ะชาวเน็ตอ่านปุ๊บนะคะหลายคนก็บอกเดาไม่ยาก
เพราะค่ะใครเนี่ยติดตามข่าวบันเทิงก็จะรู้ว่าเออว่าเป็นใครนั่นแหละนะคะ
และนี่ก็เป็นสาเหตุที่พี่เอพระศีลไม่พอใจ
ต้องอินบล็อกไปหาแอดมินเพจค่ะให้ไปขอคำมาต่อองค์พญานาคโดยเร็วที่สุดนะคะ
ส่วนตัวพี่เอนั้นอโหสิกรรมให้
แม้ว่าเรื่องนี้จะส่งผลให้คนเข้าใจผิดอย่างรุนแรง
แล้วก็มีผลกระทบต่อชีวิตครอบครัวนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะไม่รอช้าติดต่อไปหาพี่เอทันทีเลย
พี่เอนะยอมรับกับเราเลยค่ะว่าตอนแรกก็โกรธมาก

แต่เหมือนพ่อพญานาคท่านมาดนใจเรา

แต่ที่อยากให้เขาขอโทษนะคะเพราะว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้น
แล้วคนที่นับถือบูชาพญานาคจะสาบแช่ง
อยากให้เพจดังกล่าวออกมาขอขมาพญานาคด้วยค่ะ

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณบางคนเขาก็บอก
เขาเชื่อแบบนี้เราก็ไม่ควรไปดูหมิน
ย้ำความเชื่อของแต่ละคนก็ว่ากันไปนะคะ